ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันอีกแล้วว่ามันเป็นอุทาหรณ์จริงที่เพชรบูรณ์ค่ะ
มีเด็กผู้ชายคนนึงเขาก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อนก็เล่นเกมกันเพื่อนก็โดนคนที่บ้านใช้เอาไปล้างจานหน่อย
เด็กคนนี้เห็นว่าอ้าวบนโต๊ะมีปืนวางอยู่
ปืนใครก็ไม่รู้ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมมีกระสุนไม่มีกระสุนหยิบมา
แล้วเอาไปเจาะเพื่อนที่กำลังล้างจาน
แล้วก็มือไปลั่นไก่อะปั้งเลยโอ้โห
กระสุนเข้าไปจนเขาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ตำรวจสพชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ ยี่สิบเจ็ด

เนี่ยค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น

ก็คือโดนปืนเป็นปืนแก๊ปสั้นไทยประดิษฐ์

เม็ดลำคอสามเม็ดหัวไหล่อีกสิบห้าเม็ด
กระสุนฝั่งในอะค่ะเจ็บอยู่ที่ครัว
เด็กชายวัยสิบสี่เองค่ะนี่นะคะ

แล้วคนก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุสิบสาม

ก็ยืนรออยู่ในที่เกิดเหตุคือตกใจเลยอะ
พอตำรวจมานะตำรวจก็บอกว่าอ้าวไหนปืนที่ใช้ยิงอยู่ตรงไหน
ด้วยความที่เด็กที่เป็นคนยิงเขากลัว
เขาเอาปืนไปซ่อนเอาไว้ในกองไม้ข้างบ้าน
กลัวความผิดแต่ก็ไปชี้จุดนะว่าเอออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็เลยถามเด็กชายวัยสิบสามนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเล่นกับเพื่อนคนเจ็บนี่แหละ

เขาก็เลยไปนั่งล้างจานเด็กคนเจ็บอะนะ

เด็กวัยสิบสามคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาเห็นปืนวางอยู่ในครัว
ไม่รู้ว่าของใครไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม
มีกระสุนไม่มีกระสุนเขาก็เลยไปหยิบมาเล่น
แล้วเล็งไปทางเพื่อนที่เป็นคนเจ็บอะนะ

น้องคนนี้บอกว่าคือเอานิ้วสอดไปที่ไกลปืน
มันปั้งเลยอะค่ะปืนลั่นเลย

โอยด้วยความเจ็บปวดอยู่บนพื้น
เด็กชายวัยสิบสามคนยิงคนนี้บอกว่า
ตกใจมากไม่รู้ว่าปืนมีลูก
เริ่มแรกเล่นเกมกันอยู่ครับแล้วย่าเขาใช้ไป ล้างจานแล้วผม
ตามไปแล้ว แล้วคุยกันสักพักเลยผมหันไปเห็นปืนแล้วก็ อันนี้อยู่แล้วก็ผมก็เผลอ โดนครับแล้วมันก็ลั่นใส่